เจาะประเด็นการเมืองในบ้านเรากันหน่อยนะคะ
ในวันนี้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็พิจารณายติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจสิบรัฐมนตรีวันแรก
ซึ่งก็ดำเนินต่อเนื่องมานานกว่า สิบห้า ชั่วโมงนะคะ ตลอดทั้งวันค่ะ
ฝ่ายค้านก็แน่นอนว่าพุ่งเป้าไปที่เรื่องของการบริหารประเทศที่ผิดพลาดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งถูกระบุว่าไม่มีความรอบคอบ แล้วก็ไร้ประสิทธิภาพจนทำให้ประเทศได้รับความเสียหายค่ะ
กรณีที่ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำสั่งให้รัฐบาลต้องชดใช้ค่าเสียหาย
จากการยกเลิกโครงการโฮปเวลถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ก็ถูกนายสุทินคลังแสงสมาชิกพรรคฝ่ายค้านนำมาย้ำในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้อีกนะคะ
เชื่อว่าท้ายที่สุดแม้รัฐบาลจะพยายามต่อสู้ทุกวิถีทางก็ไม่มีทางชนะ
และยังอาจจะทำให้คดีหมดอายุความ ไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ที่ยกเลิกโครงการนี้ได้
เช่นเดียวกับการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ยกเลิกเหมืองทองอัครา จนทำให้รัฐบาลถูกฟ้องร้องมากถึง สี่หมื่น ล้านบาทค่ะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะคะ
ก็ตั้งคำถามไปถึงความไร้ประสิทธิภาพในการปราบปรามบ่อนพนัน เชื่อว่ามีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีลุกขึ้นมาตอบโต้นะคะ ว่าตัวเองไม่เคยรับสวยบ่อนการพนันแม้แต่บาทเดียว
ถ้ามีหลักฐานเนี่ยขอให้ไปฟ้องร้องได้ฟังเสียงของทั้งคู่หน่อยค่ะ
หรือแม้ฝ่ายปกครองอะไรต่างเป็นผู้ใต้วิชาของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะ
ในเมื่อตำรวจไปรับสวย แล้วท่านบอกเป็นเรื่องส่วนตัว
ผมแทบจะเอาปี๊บคลุมหน้า นะท่านพูดได้ไงเนี่ยครับ เนี่ยแหละครับ
คุณธรรมอะไรต่างทั้งหมดเนี่ยนะ
แม้แต่ยอมรับก็ยังปัดตัวเองออก

จากนั้นค่ะนางอมรรัฐโชค
ปมินกุลนะคะ สสพรรคก้าวไกล
เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเปิดเผยทรัพย์สินค่ะ
ว่าจริงแล้วมีบ้านพักทั้งหมดกี่หลัง
เพราะว่านายกได้แจ้งกับปปชว่ามีบ้านอยู่ในเขตสามเสนใน
แต่กลับมาบอกสารรัฐธรรมนูญว่าพักอยู่ที่บ้านในกรมทหารราบที่หนึ่งมาตลอด
ขณะเดียวกันก็รับเงินเดือนซ้ำซ้อนทั้งบำนานจากกองทัพ
จากตำแหน่งคอสชและตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ไม่ต่ำกว่าเดือนละสี่แสนบาทนะคะ
ก็ทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบระหว่างชาวบ้านที่ถูกเรียกเงินบำนานคืนอยู่ในเวลานี้ค่ะ

ไม่ทราบว่าท่านไปโหนอะไรมาเยอะแยะมากมายหรือเปล่า
ทุกอย่างก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
มติที่ออกมาในช่วงที่ผ่านมา ตอนนี้ก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับ
แต่ประเด็นสำคัญก็คือผมขอขอบคุณนะถ้าสังเกตว่าผมตัวผอมลง
สูงขึ้นในทำนองเนี้ย นะก็แสดงว่าท่านก็ห่วงใยผมอยู่เหมือนกันแหละนะ
สุขภาพผมขอบคุณนะครับผมก็ห่วงท่านเหมือนกัน
เพราะรู้สึกว่าตัวท่านก็เตี้ยลงทุกวันทุกวัน
เพราะว่าท่านก็ไปหลบอยู่หลังม็อบทุกวันทุกวันอยู่เหมือนกันนะครับ

สำหรับการอภิปรายในช่วงค่ำค่ะ สมาชิกฝ่ายค้านก็ยังคงพุ่งเป้าไปที่การบริหารเศรษฐกิจ
แล้วก็การตัดสินใจที่ผิดพลาดทำให้ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กต้องทยอยปิดตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ
และมียอดคนตกงานเพิ่มขึ้นนับเท่าตัวมีคนเดือดร้อนมากกว่า สามสิบ ล้านคน
การอภิปรายวันนี้ก็ดำเนินต่อเนื่องไปถึงเวลาหนึ่งนาฬิกาค่ะ ก่อนจะกลับมาประชุมกันต่อวันพรุ่งนี้นะคะ